ไปกว่านั้นวันที่สิบหกกันยายนแน่นอนค่ะ
ใครอยากจะรวยรวยรวยก็มาทางนี้กันเลยค่ะ
เราประมวลรวบรวมนะคะ
จำนวนตัวเลขจากศิลปินดาราสุดฮอตยอดฮิตนะคะ

คนแรกเลยค่ะพี่นางซิริพรอำไพพง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาอีกแล้ว
ติดตามข่าวเมื่อเช้าที่บอกว่าไปที่วัดนะคะ
วัดประจำที่พี่นางไปแล้วพี่นางก็บอกว่า
บอกใบ้ว่าวันนี้ไม่มีเลขเด็ดหรอก

เออแต่นี่เขาบอกว่าพี่นานจะขับรถคันนี้
ทะเบียนรถป้ายแดงนะคะหนึ่งหกสี่สี่ค่ะ
จะขับไปช่วยทำบุญนะคะ
แล้วก็ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ภาคอีสานด้วยนะจ๊ะนี่

ต่อด้วยนะคะพี่ฝนธนสุนทรนี่

เจ้าตัวเผยว่าจะลองเสี่ยงดูก็ไม่ว่ากัน
พร้อมฝากเตือนนะคะว่าต้องซื้ออย่างมีสติค่ะ
ของเรานะคะเตางอยนี่นะคะก็ไปร่วมพิธีบวงสวงพญาเต่านะคะ
ที่จังหวัดสกลนครนะคะให้สัมภาษณ์สั้นตอนนั้นนะคะ
บอกว่าสามหนึ่งด้วยจ้านะคะชาวบ้านแถวนั้นก็แห่ซื้อกัน
เขาบอกว่าภาษาชาวบ้านบอกว่าอั้นเลขตัวนี้ลอตเตอรี่หาไม่เจอแล้วจ้านะคะ
ด้านเจ้าพ่อเสียงโชคค่ะคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยแน่นอนค่ะโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
นี่ผมชอบสามตัวเด่นตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้แหละค่ะ
แล้วเขาซื้อทุกเลขอะพี่มนต์สิทธิ์อะ
จะบอกว่าล่าสุดที่ลงนะคะเมื่อเช้าเมื่อคืนที่ฉันเห็นค่ะ

เจ็ดห้าเจ็ดห้า เดี๋ยวพี่แจ๊คลอตเตอรี่อะไรมาอั้นลอตเตอรี่ไม่
มันหาไม่เจอนี่เขาบอกหวยมนต์สิทธิ์อันนี้เป็นเจ้าพ่อไปแล้วนะคะ
คือจริงคุณผู้ชมมันหาไม่เจอแล้วหมดเกลี้ยงแผงกันหมดเลยนะคะ
โอ้โหปิดท้ายด้วยคนนี้เลยน้องใหม่มาแรง
คุณกวางเอบีโนมอลจำได้ไหมคะงวดที่แล้วซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าผีไปเคาะที่ห้อง
ฝันถึงผีผีผู้หญิงแล้วก็เลยไปซื้อเลขห้องกลับไปกลับมา
จังหวัดอะนะ เออสองศูนย์ศูนย์สอง
ดิฉันบอกให้ว่าโรงแรมนั้นอยู่ที่ไหน บางแสนจ้ะ ไปฟังดีกว่าเออว่างวดนี้มีอะไรเด็ดนะคะ ที่ไหนจ๊ะ เออแล้ว
ความเชื่อถ้าผีมาบอกเขาให้กลับเลขไปฟังเลยค่ะ เคยได้ยินมาอันนี้ความจำไม่ได้ว่าได้ยินมาถูกหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าผีหลอกให้กลับอะไรเงี้ย
ก็เลยเอาเบอร์ห้องมากลับมาบอกกันดีก็ได้ครับผม
ไม่ต้องบอกแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวทำบุญไปให้อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าเงินได้มาก็ทำบุญหรือยังคะเนี่ย ทำบุญครับทำบุญครับ

นี่ปิดท้ายคำชโนธเลขเด็ดจากไทยรัฐออนไลน์คุณผู้ชมค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เขาดูที่ยอดเงินปากหน้าปากหน้า
ตัวเลขวันอีกแล้วก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์อีก
ก็ดูตามนั้นเลยค่ะ คือมันไม่ตรงกันสักที่เลยอะทำไงดี ก็ต้อง